ขอตัดภาพไปที่งานของคุณแตงโม

ตอนนี้ก็คืองานพิธีไว้อะไรก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ
เป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมั่นคง ยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับ

นี่ในอ้อมกอดของพ่อโสนะฮะ

ร่างแตงโมจะได้มีการชาปนกิจหรือเปล่า

ปนกิจ นี่ไงแม่เนี่ยทีมนักข่าวเนี่ยเพิ่งอัพลงใน เฟซบุ๊ก เนี่ย อ่าฮะ

เรารู้จักกับแตงโมมานานเหลือเกิน ครับ

อย่างน้อยก็ได้สร้างรอยยิ้มให้กับเราเชื่อว่าบางช่วงบางตอน

เป็นผู้หญิงที่เราติดตามข่าวกันมานาน
ก็ได้จากไปแล้วอย่างสมบูรณ์
อย่างสมบูรณ์แล้วล่ะโมทำดีที่สุดแล้วล่ะ
แกทำหน้าที่ลูกแกทำหน้าที่ดาราจากกันไปพร้อมแบบว่า

โสคงมารับน้องแตงโมไปแล้ว
แล้วก็อยู่ในอ้อมกอดพระหัสของพระเจ้าด้วย
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา